คุณผู้ชมคะดูพาดหัวหน้าหนึ่งวันนี้

กรณีหนุ่มหัวร้อนที่ไปชกพนักงานที่ร้านโทรศัพท์ค่ะ
อ้างป่วยซึมเศร้าหนุ่มห้าวชกโหดสาวไอโฟน
ถูกโซเชียลขุดคุยลามพ่อแม่
เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนเย็นๆเนี่ยทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะมาเจอหน้ากันแล้ว

จากเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นคลิปที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลสองมุม
มุมจากกล้องวงจรปิดนี่เห็นชัดเลย

ใช่ค่ะที่ชกไปที่พนักงานสาวผู้หญิงที่อยู่ด้านหน้าห้อง
หลายคนบอกว่าจะเอาโทรศัพท์ไปเปลี่ยน
โอเคก็เป็นไปตามขั้นตอนใช่ไหม

ก็คือเรื่องของการทำร้ายผู้หญิงชกผู้หญิง
แต่คุณรู้ไหมผู้หญิงที่ถูกทำร้าย
คือจริงเขามาตอนหลังเลยนะ

แล้วก็มีการพูดกันบอกว่าไหนจะขอถ่ายรูปของผู้จัดการ

ในห้องนี้ใช่แต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเดินออกมาพอดี

แต่โดนต่อยเข้าไปที่ใบหน้าเนี่ยนะคะ
ไม่รู้อิโนอิเน่นะแล้วเธอก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นพนักงาน
ขายโทรศัพท์เครื่องนี้ให้กับผู้ชายคนนี้เลย

เรื่องนี้โลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์เยอะ

เมื่อวานนี้ตอนเย็นประมาณหกโมงครึ่ง

ก็นัดหมายทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ
ให้มาเจรจามาเคลียร์กันที่โรงพัก

คือนางสาวสายใจตรีเนธอายุสามสิบปี
ก็เดินทางมาพร้อมกันกับทนายความ
แล้วที่ถือเอกสารในมือนี่ก็คือเป็น
รับรองแพทย์รวมถึงมีการให้ปากคำเพิ่มเติม
กับทางพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
หลังจากนั้นประมาณสัก ยี่สิบ นาทีค่ะ
ฝั่งผู้ต้องหาที่ไปชกหน้า

นี่ค่ะใส่หมวกเดินทางมา

แล้วก็ทั้งสองฝ่ายก็ใช้เวลาในการพูดคุยกัน
ต่อหน้ารองผู้กำกับสนบางยี่ขัน

ก็มีจังหวะที่มีการยกมือไหว้ซึ่งกันและกันด้วย
ซึ่งการไกล่เกลี่ยคดีนี้เนี่ยจบลงที่ตำรวจปรับในอาร์มเนี่ยห้าพัน บาท
ข้อหาก็คือทำร้ายผู้อื่น
แล้วก็ในอาร์มก็มีการจ่ายค่าเสียหายค่าทำขวัญ ให้กับ ผู้เสียหายตอนนี้ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
คือนางสาวสายใจอีก ห้าหมื่น บาท

ใช่ ทีนี้ทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามผู้เสียหาย
คือนางสาวสายใจนี่แหละเธอเดินทางกลับเลย
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนนะคะ
แต่ทีนี้นายอาร์มหรือว่านายกฤษฎีพันธ์
ก็มีช็อตที่มานั่งให้สัมภาษณ์อยู่กับทนาย
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำไปเป็นเพราะว่าอารมณ์ชั่ววูบ

ไม่เคยคิดว่าอยู่เหนือกว่ากฎหมาย
เพราะอะไรตอนแรกที่เขาบอกว่าเป็นลูกผู้พิพากษา

แล้วเขาบอกว่าพ่อแม่ผมสอนมาดี

แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงด้วยนะคะ

ทั้งเรื่องอารมณ์ร้อนเรื่องของอาการป่วย

เขาจะชี้แจงเรื่องนี้ว่ายังไงไปฟังกันนะคะ
เกินเลยไป นะครับ อารมณ์ชั่ววูบของผม ที่มันไม่ควรจะทำต่อสังคมนะครับ แล้ว ทางโซเชียลเองผมก็ต้อง

แล้วก็ต้องกราบขอโทษสังคมที่เป็นตัวอย่าง
หมายใดๆ พ่อแม่ผมเลี้ยงผม
มาดีครับ แต่ผมอาจจะ
อ่าไม่ค่อยฟังเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้ผมในราคาแพงครับ
เพราะว่าผมได้เลิกกับแฟนเก่าไป นะครับหกปี
แล้วทีนี้ก็เลยได้เป็นซึมเศร้า กินยาอยู่ทุกวันนี้มาหกปีแล้วครับ
แล้วก็ขอนะครับให้ทางสื่อมวลชนและโซเชียลนะครับ ขอ
ให้เลิกเผยแพร่นะครับ เพราะว่าเสียหายผลกระทบเป็นวงกว้างสำหรับตัวผม
และสำหรับครอบครัวและสำหรับประเทศไทยด้วยครับ
ที่มีบุคคลอย่างผมอย่างนี้การกระทำอย่างนี้
มันทำให้กระทบกระเทือนไปถึงหลายวงการนะครับ
ทำให้เหมือนไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายแต่ผมเกรงกลัว
นี่แหละครับเขาก็บอกผิดที่ผมเอง
ไม่ยอมเชื่อฟังพ่อแม่นะครับแล้วก็
ขอให้ผมใช้สติให้มากอย่าไปก่อเหตุแบบนี้กับใครอีก
ผมก็รับฟังไว้แล้วผมก็พยายามจะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
อย่างที่บอกเนี่ยนะคะ คือเขาก็ยอมรับเนี่ยแหละว่าป่วยเป็นโรคซึม
เศร้าเพราะว่าเลิกกับแฟนสาวมา
เมื่อหกปีที่แล้วก็กินยาอยู่ตลอด
แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุรถล้มคือ ก็เคยเกิด ขึ้นจริงอันนี้ ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
แต่อันนั้นก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกระทบกระเทือนกับสมองอะไร
ไม่ได้เกี่ยวกันเพราะว่าการที่ทำไปครั้งนี้
เป็นเพราะว่าอารมณ์ร้อนอารมณ์ชั่ววูบนั่นเองนะคะ
แล้วก็โทรศัพท์เครื่องที่มีปัญหา

ขายไปแล้ว ขายทิ้งไปแล้วตัวเขาบอกแบบนี้นะ ใช่
ถูกต้องค่ะส่วนทางด้านทนายความของนายกฤษฎีพันธ์

คือจ่ายค่าปรับไปแล้วชดใช้ค่าเสียหายไปแล้ว
แล้วผู้เสียหายเองก็เข้าใจแล้วก็ให้อภัยนะคะ
ทีนี้พอคดีนี้จริงเมื่อวานมันก็จบแล้วนะคุณสืบสกุล
เพราะเขาก็ยกมือไหว้กันแล้วรับไหว้กันแล้ว
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องของการไปตรวจร่างกาย
คุณสายใจก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสิริราชแล้ว
ไม่รู้ว่าตัวเองขายและผิดกฎหมาย
รอบนั้นยังโดนปรับไปตั้งหนึ่งหมื่นแน่ บาทนะฮะนะครับ

แล้วก็ยังมีการขุดคุยเรื่องของประวัติของผู้ชายคนนี้ออกมาอีก
แต่เอาเป็นว่าจบเรียบร้อยแล้วนะคะ